แล้วตอนนี้คือมี สองร้อย กว่าล้านวิว แล้วก็ทำให้ทำให้ทั้งประเทศจีน
แบล็กเมล์ว่าประเทศไทยค้ามนุษย์ลงลงลงลงเครื่องจากสุวรรณภูมิ
แล้วขึ้นแท็กซี่เอ้าโดนมอบยาแล้วปุ๊บ
ขึ้นเอ่อตื่นมาอีกทีนึงแล้วเอ่ออยู่ในตาฉีลี่แล้ว
อยู่ที่พม่าแล้ว แล้วอยู่ที่แม่สอดแล้ว
แล้วหากเขาไปเที่ยวบางนาบางนาหมอไปเที่ยว Walking Street ที่พัทยา
แล้วเข้าไปปุ๊บแล้วกินกินเหล้าไม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรที่มีเอ่อต้นไม้
ที่มีเอ่อใบไม้ห้าใบ กินเสร็จปุ๊บแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงอยู่ที่พม่าแล้ว
软件，还有平时各种维护，那成本有时能。
高的吓死人。但这些被他们骗过去的国内。
的人对他们来说可以说是几乎是没有成本的，而且还能给他们带。
去超高的收益和财富。像泰国已经是旅游业发展的不错了，所以他们。
才想用泰国当成跳板去骗国内这些不知情的人，并不是说泰国。
不能去了，而是说很多很多国家的这个游客都会在泰。
国经常性的失踪。 ในฐานะที่น้องเป็นคนจีน。

จะมาที่กำลังมาแล้วก็ที่เตรียมมาว่าประเทศไทย

แล้วในแผ่นดินนี้
ไม่มีคนที่อย่าง

ตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งอยู่ที่กรุงเทพ ทุกสิ่งอย่างปลอดภัย
ซึ่งเขาก็บอกว่าทำไมเขาทำแบบนี้ ซึ่งทุกคนเอ่อ
นี่